สวัสดี ครับ สวัสดีครับคุณฝนครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเอ ค่ะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ อย่าได้คิดเปลี่ยนช่องนี้ไปไหน
อยู่กับเราสนุกกับเรายาวไป ราคาระบาดข่าวกันในหนึ่งชั่ว
โอ้โหคุณ แสบแก้วหู แสบแก้วหูเหรอ
คุณจะต้องไปหาหมอแล้วนะคุณฝนนะ ไปมาแล้ว
ไปแล้วหมอว่าไงฮะ หมอไม่รับค่ะ
คุณหมอยังไม่รับเลยต้องพิจารณาแล้วนะคุณนะ ไม่วันนี้ก็อยากจะร้องเป็นเพลงบ้างไง
อุตส่าห์ขึ้นมาเป็นลิเกเลย ไม่ได้ทางใครทางมัน
ชั่วโมงเต็มเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับนะฮะอยู่กับเราสองคนนะครับ
ผมเอเชยามิชัยและคุณฝนธนสุนทรนะครับวันนี้มีข่าวมาสะบัดกันมากมายเลยครับ
จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูได้ในสบัดข่าวเด็ก
เปิดใจเจ้าของจดหมายทำพิธีมอบพระหัตถ์เรียกดวงวิญญาณแตงโมเผยได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิง
คุ้มคลั่งอารวาสระลึกชาติตะโกนตามทวงสมบัติกับญาติพี่น้อง
สะเทือนวงการสงฆ์เจอพระปลอมถอดสบงเตรียมทรงชุดคารวาส
คาดว่างานนี้หลอกหากี้

เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้นกลับมาตามต่อกันได้ชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อย่างที่บอกกันไว้นะครับว่าวันนี้นะครับมีข่าวมาให้เราสะบัดกันมากมายเลยนะครับ
เราจะพาไปดูพิธีกรรมนะคะโบราณของไทย

นะคะ ไม่เคยได้ยินเลยนะ อะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันค่ะ อือหือ
นี่นะคะเป็นพิธีกรรมโบราณนะคะของชาวไทยยวนที่อาศัยอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ

ทำขึ้นในทุกๆวันขึ้นหกค่ำนะคะเดือนหกของทุกปีโดยมีชื่อว่าพิธีเลี้ยงพ่อพญาสี่เขี้ยวนั่นเองนะคะโดยพิธีกรรมนี้เขาจะจัดทำขึ้นเพื่อสักการะดวงวิญญาณของพ่อพญาสี่เขี้ยวค่ะซึ่งถือว่าเป็นดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของคนในพื้นที่นะคะเพื่ออัญเชิญท่านลงมาประทับทรงเพื่อประกอบพิธีกรรมรับ

วิจารณญาณในการรับชมนะคะซึ่งนี่เป็นครั้งแรกนะที่ที่ได้เห็น แล้วก็ไม่เคยรู้ว่ามีเครื่องบูชากระยาอะไรนะ กระยา บวชเป็นยังไงคะ มีครับ เครื่องกระยาบวชเครื่องเครื่องกระยาบวชเนี่ยเขาจะใช้บูชาเทพและเทวดานะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่เน้นของข้าวไม่มีของข้าวเลยดี กว่าครับแล้วก็จะมี ที่ทำเป็นรูปกลวยเห็นไหมคุณที่ เป็นนะครับก็จะมีพิธีมงคลอยู่ในนั้นแล้วก็พวกอาหารการกินก็จะเป็นพวกขนมกระยาบวชก็อย่างเช่นอืม ไม่มี ของคาวเลยค่ะ ค่ะ
ข่าวมากมายเลยนะครับที่จะมาสะบัดกันเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ ค่ะ ค่ะมาสะบัดกันต่อนะคะช่วงนี้เราจะไปติดตามข่าวคราวของน้องแตงโมนะคะ
เรื่องสะเทือนขวัญของคนไทยทั้งประเทศนะคะ ใช่ เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากๆนะครับอืม
ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับคงต้องติดตามกันต่อนะครับ
หลังจากภารกิจที่ค้นหาร่างของน้องแตงโมนะครับจนพบร่างของน้องเนี่ย
ลอยขึ้นมาที่แม่น้ำเจ้าพญาในตอนบ่ายโมงสิบนาทีของเมื่อวานนี้นะครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับของน้องจริงกับการจากไปของน้อง
และต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเลยนะครับที่ช่วยกันค้นหาร่างน้องจนจนพบนะครับ
เชื่อว่าหลายคนเลยคือกินไม่ได้นอนไม่หลับเพื่อที่จะค้นหาร่างของน้องนะคะ
แต่ว่าช่วงที่ก่อนจะพบร่างของน้องเนี่ยก็ได้เจอจดหมายปริศนาแล้วก็ของไหว้ที่ให้ทำพิธีค่ะตาม
ตามในจดหมายที่ได้บอกเอาไว้ เพื่อพอได้ทำปุ๊บก็ได้พบร่างของน้องนะคะ
ซึ่งเจ้าของจดหมายเนี่ยก็คือคุณเจจักรินนั่นเองนะคะ ครับ
คุณจักรินรังสิมันธนากรนะคะ เป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าจักรินรังสิมันธนากร เจ้าชายขี่ม้าขาวนะคะ
ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นเรือพระพุทธเจ้าที่จะนำพาความสว่างและพาทุกท่านไปสู่ยุคที่สดใสด้วยธรรมะนะคะ
ซึ่งเขาได้นำของไหว้แล้วก็จดหมายปริศนาเนี่ยไปแขวนไว้ที่ท่าเรือพิบูลสงครามค่ะ
ของให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยใช้เป็นศูนย์บัญชาการเพื่อที่จะตามหาคุณแตงโมต่อไป
ซึ่งคนที่พบนั่นก็คือนายอดร่วมกระตันอยู่หนึ่งในกู้ภัยนะครับ
บอกว่าอ่านใจความในจดหมายดูแล้วก็ไม่เสียหลายอะไร
ในใจความจดหมายเนี่ยนะครับยังระบุไว้ด้วยนะครับว่า
ให้ผู้หญิงช่วยทำพิธีอ่านบทสวดตามที่เขียนมาให้ครบทุกหน้า
แล้วนำพวงมาลัยแล้วก็ดอกบัวในถุงไปลอยน้ำ
แล้วก็จะพบร่างของน้องแตงโมครับ
พอดีนะฮะคุณมงคลกิจหรือว่า สสเต้นะครับ สสเต้
ก็เดินทางมากับผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคุณพระคออนนะฮะ
ดารานักแสดงทางช่องเจ็ดนะครับเขามาเจอในจดหมายตรงนี้คุณเต้น่ะ
จริงเขาจะไปค้นหาอยู่แล้วแล้วพอดีมาเจอจดหมายนี่
ก็เลยหันมองซ้ายมองขวาบอกว่า คุณช่วยทำพิธีให้หน่อย เนี่ยผู้หญิงคนนี้แหละอะไป

เริ่มแรกนะคะ ก็คือคุณ เจเนี่ยได้ โพสต์ภาพ ตัวเอง นุ่งขาว ห่มขาว นั่ง สมาธิเป็นความ เชื่อทางศาสนาครับผม ก็ เรื่องน้องแตงโมเองก็ก็ เป็นคน ศาสนาคริสต์ นะครับผม
แล้วก็เล่าในไลฟ์นะคะว่าเขาเนี่ยได้นั่งสมาธิแล้วเห็นนางธาระมาตรี
นะคะหรือเทพที่คุ้มครองแม่น้ำเจ้าพระยานะคะถือดอกบัวบังร่างของผู้หญิงคนนึงเอาไว้
ที่ไม่เหมาะสมคือท่านอาจจะโกรธนะคะพร้อมทั้งโพสต์คลิปจุดธูปอธิษฐานให้แตงโมนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่คุณเจไลฟ์สดกันหน่อยค่ะ
ริเวณเลยจากที่เห็นโฟมไปหน่อย และที่สำคัญคือจากห่างจากที่จมน้ำเนี่ยไม่น่าจะเกินใกล้ๆจะถึงอะไม่น่าจะเกินห้า ห้ากิโลเมตรเท่าไหร่ แต่เขาจะปล่อยอีกสองวัน เขาจะปล่อยวันที่ยี่สิบเจ็ด จริงๆแล้วผมรู้ว่าทุกคนกำลังเหนื่อย แต่การกระทำเสียงดัง
ไม่ให้เกียรติสถานที่ ไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และประกอบกับผู้ที่กระทำความผิด
ไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธ
จึงกระทำการไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
ผมก็ได้จุดทูปขมาแล้วขออนุญาตไว้แล้ว
ดังนั้นจะต้องทำการลอยบัวสิบสองดอกสีขาว

และจะต้องโรยมาลัยสีขาวสามพวง
ถ้ามีคนทำถึงจะเจอเขาเร็วกว่านั้น ค่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์นะคะแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยอาจารย์เนี่ยยังพูดถึงเรื่องของความเชื่อที่ว่าหากปล่อยไว้นานกว่านี้อาจจะโดนนำวิญญาณ
ไปเป็นพรายน้ำแทนคนที่กระโดดน้ำก่อนหน้านี้ อ่านะคะ แต่ยังไงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชม อืม ครับ ครับคุณผู้ชมครับและวันถัดมานะก็คือเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับ
เขาได้โพสต์ภาพตัวเองเข้ามาทำภารกิจที่ท่าเรือ
มอบพระหัตถ์อันมหัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์
เพื่อเรียกดวงวิญญาณของน้องแตงโม
ให้กลับไปสู่พบภูมิที่ดี
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับได้วีดีโอคอลไปพูดคุยกับอาจารย์เจก็แล้วกัน
และอาจารย์เจก็เปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้
จะนำของไปแขวนไว้ที่ท่าเรือเพราะว่าเขาฝันเห็นแตงโม

ลักษณะเหมือนมีวิญญาณมาสื่อสารขอให้ช่วยปลดปล่อย
เขาจึงตัดสินใจทำพิธีนี้ขึ้น
เพื่อให้แตงโมได้แตะมือกับพระผู้เป็นเจ้าแล้วลอยขึ้นมาครับ
มีคลิปมีเสียงด้วยครับไปฟังครับ จะไปที่สำคัญคือผม เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมผู้หญิงนะครับ

กรรมฐานเสร็จเมื่อคืน อัดคลิปเสร็จก็จะเที่ยงคืนแล้ว จะเที่ยงคืนกว่าแล้วกลิ่นน้ำหอมก็ไม่ยอมไปจนผมผมเปิดโทรศัพท์เออแล้วก็คอมพิวเตอร์อีกครั้ง เพื่อที่จะฟังบทสวดก็มีภาพคุณแตงโมอะกระโดดขึ้น
ไหมคะว่ากลิ่นน้ำหอมผู้หญิงนั่นคือกลิ่นหอมของแตงโม กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงเนี่ยผมไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นของแตงโมหรือเปล่า
ต้องไปถามเพื่อนเขามันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นโรสแมรี่
ถ้าไม่ใช่โรสแมรี่ก็จะเป็นถ้าให้เดากับกลิ่นดอกไม้ก็คือเป็นกลิ่นกุหลาบอ่อนๆ
ค่ะ ล่าสุดนะ คะคุณเจ จักรินเนี่ยได้ ไลฟ์ภาพ ทำไม ที่สำคัญคือคุณไม่รู้จัก ไทยไง
ขณะที่กำลังนั่งกรรมฐานใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะกลางดึกเมื่อคืนนี้เอง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำตามข้อความที่ระบุไว้ในจดหมายนะคะ
นะครับที่ฟังแล้วน่าขนลุกนะครับก็คือคุณฮิปโปนะครับกลุ่มเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
เขาก็จะมีเพื่อนสนิทกันสองคนที่ใช่ไหมคุณแอนนากับคุณฮิปโป
สองท่านเนี่ยนะครับฝันถึงน้องแตงโมฮะแล้วก็น้องแตงโมเนี่ยนะครับ
ในฝันเนี่ยแตงโมบอกว่าให้เพื่อนเนี่ยช่วยเก็บของรักสามสิ่งของเธอไว้ให้ด้วย
ให้ช่วยรักษาไว้ด้วย นะครับโดยสามสิ่งนี้ก็คือตุ๊กตาตัวโปรด อะไรบ้างอะคะ
หนึ่งแล้วนะครับ ค่ะ แล้วก็นาฬิกาเรือนทองสองแล้วนะครับ ค่ะ
อย่างที่สามนั่นก็คือล็อกเก็ตของพ่อ อืม โดยทั้งสามสิ่งนี้นะครับ
เป็นสิ่งที่แตงโมรักมากที่สุดโดยเฉพาะตุ๊กตาตุ๊กตาตัวนี้นะฮะ
เห็นบอกว่าเป็นตุ๊กตาสีชมพูที่อยู่บนเตียง นะครับเป็นตัวที่พ่อเนี่ย ค่ะ
ซื้อไว้ให้เธอและแตงโมเนี่ยก็จะกอดตลอดเวลานะครับ
ทำให้น้องเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนได้กอดพ่ออยู่เวลาที่จะหลับ
เนี้ยครับก็จะกอดพ่อมีตุ๊กตาอยู่ใกล้ใกล้ใช่ครับอีกสิ่งนึงเนี่ย
ก็คือนาฬิกาเรือนสีทอง ค่ะ นะครับเราจะได้เห็นตามรายการต่าง
ที่น้องแตงโมเนี่ยได้ใส่ไปออกรายการผมก็เคยเห็นนะ
น้องจะใส่ตลอดน้องจะใส่ตลอดเหมือนกันที่เป็นสายสีสีน้ำตาลนะครับ
แล้วก็เรือนสีทองนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่รักมากที่สุดนั่นก็คือล็อกเก็ต
ซึ่งเป็นล็อกเก็ตของคุณพ่อนั่นเอง นี่นาฬิกานี่ไงคุณฝน ค่ะ
ผมผมเห็นจริงนะครับอันนี้ผมเห็นตลอดเลยเหมือนกัน ค่ะ
ครับแล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตของคุณพ่อ คุณฮิปโปบอกว่า ของทั้งสามอย่างเนี้ย ค่ะ
แตงโมฝากบอกว่าให้เก็บไว้ให้ด้วยเพื่อนก็เก็บไว้ให้แล้วนะครับ
แล้วก็จะมอบให้กับคุณแม่เนี่ยไปจัดการต่อไป แล้วก็มีน้องแมว ค่ะ
มีน้องแมวด้วย มีน้องแมวอีกสี่ตัวนะครับที่บอกว่า รับอุปการะแทนแล้วในตอนนี้นะฮะ
เพราะว่าน้องแมวเนี่ยน้องโมเขาเลี้ยงเอาไว้คุณฮิปโปก็บอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวเพื่อนดูแลให้แต่มีอีกหนึ่งตัวครับก็คือเจ้าบ๊วยค่ะ
เจ้าบ๊วยเนี่ยคุณเบิร์ตบอกว่า ขอเก็บไปเถอะ จะเก็บไว้เอง
ไว้ดูต่างหน้า โอ้ พ่อคุณ ก็ ถือว่าเป็นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ที่จะทำให้เขาระลึกถึงกันและกันได้นะคะ เป็นของ ที่ระลึก
ครับ ก็ ในความรู้สึกของตอนนี้คือ คือฝนเลยก็พอได้ทราบข่าวก็ก็นอยเหมือนกันนะ อืม
กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันแล้วก็เป็นห่วงเพราะว่าเราก็เคยได้ร่วมงานกับน้องแตงโม ครับ
ด้วยนะคะก็คือน้องเขาเป็นคนแบบ เป็นเป็นคนแบบพูดตรงตรงอะ อืม
ถ้าใครไม่นั่นก็จะแบบมองว่าน้องเป็นคนขวานผ่าซากแต่จริงใจมาก จริงใจมาก
ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแตงโมแล้วก็แฟนคลับของน้องแตงโมทุกคนด้วยนะคะ
ครับส่วนพิธีศพนี้นะครับก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนะครับ
ตอนนี้ก็ยังเก็บร่างของน้องไว้ที่นิติเวชนะครับเพื่อชนะสูตรต่อไปแล้ว
ก็ต้องติดตามในรูปแบบของคดีความกันต่อไป ใช่
ตอนนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องแตงโมด้วยนะครับ ค่ะ
เอาละค่ะเรื่องต่อไปนี้เราก็ยังอยู่กับความเชื่อในในในช่วงนี้นะคะ
เราจะใช้วิจารณญาณในการรับชมตลอดเลยนะ
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องความเชื่อซะเยอะเหมือนกันนะคะ
เรื่องต่อไปนี้ทำเอาสาวเจ้าของคลิปเนี่ยถึงกับขนลุกเลยทีเดียว
เมื่อได้ฟังเรื่องราวนะคะของเอ่อเสาตะเคียนจากผู้ดูแลสถานที่นะคะ
โอ้โห จะน่าขนลุกขนาดไหนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ

ตลับแป้งปัดออนที่ปัดแก้มนี้มาถวาย

หายไม่มีคนมาถวายใหม่แล้วก็เอาอันใหม่
หมดเหมือนคนใช้อย่างนี้เหรอคะ?
โอ้โห ต้องบอกว่าคนฟังแล้วขนลุกเกรียวเลยนะคะ

สาวเจ้าของคลิปเนี่ยได้ไปชมนิทรรศการที่พิพิธภัณฑ์มีนบุรีนะคะ
แล้วก็ได้เจอกับเสาแม่ตะเคียนต้นหนึ่งเข้า
เธอก็จึงเอามือไปสัมผัส
แล้วก็ขอพรค่ะจากเสาแม่ตะเคียนต้นนั้น
แต่พอเธอเดินออกมาข้างนอกพิพิธภัณฑ์เท่านั้นแหละ
จู่เธอก็ขนลุกสู้ขึ้นมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ

คนลุกต่อค่ะเพราะว่าได้ฟังเรื่องราวจากคุณป้าผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้นะ
เขาว่าไงฮะ เขาบอกว่าเคยมีคนเอาแป้งแล้วก็บรัชออนเนี่ยที่ทาแก้มอะนะคะ
เอามาถวายให้กับเสาเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วเชื่อไหมคะพวกแป้งแล้วก็บลัชออนพวกนี้ หมดไปเอง
โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าเอ้ยเหมือนคือหมดไปเหมือนมีคนมาใช้อะ
ทั้งที่ไม่มีใครเข้ามาหยิบจับของในพื้นที่นี้เลยด้วยซ้ำ

เข้ามาไหว้แบบเนี้ยไม่กล้าไม่มีใครกล้าเอาไปนะคะ ครับ
เป็นเรื่องราวที่แบบโอ้โหฟังแล้วก็น่าขนลุกนะคะ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเรื่องราวนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่ไม่เกิดขึ้นกับใครก็ไม่รู้จริงนะ
เป็นคุณคุณกล้าไหมล่ะถวายของไปแล้วแล้วของใช้หน่อยแม่

นอกจากว่าเราถวายของที่แบบเหมือนเป็นของของกินแบบผลไม้ให้กับองค์พระพิคเนต

ออกมากินได้แต่ถ้าเป็นแบบถวายแม่ตะเคียนแบบนี้เราไม่กล้านะ
จะว่ามันระเหิดระเหยไปก็เป็นไปไม่ได้นะ
มันไม่ใช่เป็นน้ำที่จะระเหิดระเหยไงคะมันเป็นแป้งแล้วก็บัชออน
ใช้ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับใช้วิจารณญาณกันนะครับ
คุณฝนส่วนของผมนี่สิครับคุณผู้ชมครับแตกตื่นกันทั้งซอยอะ

อยู่ๆครับมีชายคนหนึ่งคลั่งอารวาสระลึกชาติได้อีกต่างหาก
ตะโกนถามนะฮะตามทวงสมบัติกับญาติพี่น้องครับ
เขาจะทวงขนาดไหนไปดูเลยครับ
นี่มันก็รับดูเอง

เพราะคำสั่งหมอนะพระจิตอยู่ตรง
ให้ผม

ไม่กินไม่กินมาหลายปีแล้ว

อันนี้เบาแล้วใช่ ไหม อ๋อ เจอเครื่องแบบไง อันนี้เบาแล้วเพราะว่าเจ้า หน้าที่มาปราบปรามนะฮะ ใช่ใช่นี่คือนายวรากรนะฮะอายุ
เถียงกับญาติพี่น้องเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องที่อยู่เสียงดังดังลั่นซอยเลยคุณจนคนข้างบ้านเนี่ยต้องออกมาดูคิดว่า

แล้วก็กลัวว่าจะเกิดเหตุรุนแรงนะครับ
โดยญาติเนี่ยของนายวรากรนะครับบอกว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางจิต
ค่ะ มีบัตรผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ที่ผ่านมาเนี่ยเออ อ๋อ
มาเนี่ยมักจะเล่ร่อนไปนอนตามวัดตามวาอยู่

น้องมาอยู่กับพี่เถอะมาใส่ที่บ้านพี่ดีกว่า
แต่พักหลังเนี่ยนะครับนายวรากรเนี่ยไม่ได้ไปรับยาต่อเนื่อง

ก็เลยเกิดอาการคุ้มคลั่งอย่างที่เห็นนะครับ
ชอบด่าทอคนในบ้านอ้างว่าเอาสมบัติของฉันมานะ
สมบัติเนี่ยฉันสร้างมา

บางครั้งทำร้ายพี่สาวแล้วพี่สาวจะรู้ไหมล่ะ

ญาติญาติจึงบอกว่าคุณตำรวจไม่ไหวแล้ว
ช่วยพาไปอยู่โรงพยาบาลจิตเวททีเถอะที่จังหวัดนครสวรรค์
เพราะว่าถ้าหากว่ายังอยู่ด้วยกันแบบนี้
อันตรายมาเยือนที่บ้านแน่
นะครับคนในบ้านก็หวาดระแวงกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณตำรวจนี่ไปแล้ว

ตอนนี้นะฮะไปพักรักษาตัวทำใจอยู่ที่โรงพัก
แล้วเดี๋ยวคุณตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจัดการเองจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาล
คุณขาดยาไม่ได้นะ
ได้ต้องกินนะเพราะว่าถ้าเกิดมันอะไรหลอนขึ้นมา

แต่โชคดีนะคุณเห็นไหมตั้งแต่ต้นคลิปมาเขาเห็นเครื่องแบบแล้วเขาสงบเสงี่ยม
สงบเสงี่ยมนะคะ นี่

แต่อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องขำนะถ้าเกิดว่าเขาอาการแบบคุ้มคลั่งรุนแรง
เพราะฉะนั้นไปอยู่โรงพยาบาลปลอดภัยกว่านะคะ
มาดูกันต่อค่ะอันนี้ก็รุ่นรุ่นนั่นแหละ

มวยรุ่นใหญ่เราไปดูกันนะคะว่ามวยรุ่นใหญ่เนี่ย
เวลาเขาเมาแล้วท้าตีท้าต่อยเนี่ย
ศึกนี้จะจบลงอย่างไรไปดูกันค่ะ

เอาปืนเนี่ย
อะไรวะ รู้จักมันปะวะ มันชื่ออะไรวะชื่อชิด ชิดหัว
ครับครับ
ไม่เอา
เอาหลับซะแล้ว อ้าว
เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีนที่เขาบอกนะคะ
ได้ยินไหมมีเสียงกรนด้วยนะเมื่อสักครู่

ลุงชิดยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย

นะ วัยรุ่นเนาะเด็กนะคะเขาเห็นแล้วเขาก็ถ่ายเอาไว้นะคะ
เป็นชายสูงอายุสองคนท่าทางนี้เมาเลย
ตะโกนด่าทอกันไปมาจับใจความไม่ได้อะทะเลาะอะไรไม่รู้เรื่องนะคะ
ก่อนที่จะเกิดการท้าตีท้าต่อยกันขึ้น
แต่ยังไม่ทันได้ประเคนหมัดประเคนเข่าเลยค่ะ
ทั้งคู่ก็ล้มลงไปนอนกับพื้น
ก่อนที่ลุงเสื้อลายไม่ใช่ลุงชิดนะ
คนที่ตะโกนท้าทายเขาน่ะ ลงไปหลับสบายค่ะ ครับ
กรนหลับสบายเลย
คู่ต่อสู้ก็เลยอ้าวทำไงอะ
ก็เลยยอมล่าถอยไปเองนะ
ไม่ได้ล่าถอยคุณเห็นไหมเก็บรองเท้าให้ลุงด้วย

คงไม่ได้ทำอะไรมากมาย แล้วก็คงล้มลงไปไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณดูดินี่ไงวิ่งกางเกงขายาวเห็นไหมที่วิ่งกวดมานะ อ่า
แต่ว่าลุงอาจจะง่วงมา เป็นทำเนาอยู่แล้วอะ
ก็เมาไงแล้วก็อายุเยอะแล้ว
ไม่ในใจแกคงคิดว่าเหมือนขาดยานอนหลับไหมตอนนี้

คือมันทำไมแบบหลับเร็วขนาดนั้นนะคะ
เออชาวเพจนะคะก็เขาก็ให้ความเห็นมานะ
บอกว่าแม่นี่คือตำนานบทใหม่เลยนะเนี่ย
บางคนก็บอกว่าแหม่สมัยหนุ่มนี้ลุงคงสุดจัดเนาะ

นะคุณนะ ท้าตีท้าต่อยยังไง
ต้องดูตัวเองด้วยนะว่าไหวไหม
เขาบอกว่าพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว

ถ่ายคลิปเอาไว้ไง คุณ มีอีกเรื่องหนึ่งนะ มาดูเรื่องนี้

เป็นใครเจอผมก็ว่าเขาก็ต้องงง

เพราะว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งนะคุณนะ

บุกไปขอเงินคุณยายครับที่อยู่คนเดียวในบ้านครับ
เขาจะได้หรือไม่ไปชมเลยครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้นี่เอง

เพราะเขามาด้วยกันผู้ชายนะฮะอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ปิดแมสใส่หมวกมีผ้าพันคอใส่เสื้อคลุมสีเขียว อ่า
ส่วนผู้หญิงใส่เสื้อสีส้มขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยครับคุณ
เขียวกับส้มเลยนะ เขียวกับส้มเป็นหลังคาโบสถ์เลยอะ
เข้าไปภายในบ้านอย่างไวนะฮะเหมือนแกคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้มาก
เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวคุณฟังให้จบก่อน เขาเป็นลูกสาวหรือเปล่า
ที่บอกว่าคุ้นเคยกันมากเลยคุณดูนี่เดินเข้ามาในบ้าน
คุณเห็นสุนัขตัวนี้ไหมฮะ สุนัขไม่เห่า เห็นเห็น เอ้ย
เห่าแล้วก็เดินตามไปอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากนะครับ
แต่ชายหญิงคู่นี้พอเข้าไปถึงในบ้านเนี่ยสิผู้ชายเป็นฝ่ายเดินตรงเข้าไปในบ้าน
รู้จักห้องรู้จักอะไรหมดเลย รู้จักมีตัวคุณยายอาศัยอยู่ด้วย ค่ะ
แล้วก็เอ่ยบอกยายขอเงินห้าร้อยดิ นะขอเป็นค่าน้ำมันรถหน่อย อ่า อ่า
นายอัจฉริยะนะครับจึงดำรงกิจเจ้าของบ้านเขาเล่าแบบนี้
เขาบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยคุณยายเนี่ยอยู่ที่บ้านกับหลานสาว
ตอนนั้นเนี่ยคนร้ายเข้าไปขอเงินคุณยาย
บอกแล้วยายก็บอกว่าไม่มีอะ คนร้ายตะคอกใส่ ไม่มีให้อะ อืม
แล้วเดินเข้ามาใกล้ด้วยคุณคล้ายว่าจะทำร้ายร่างกาย
อันนี้น่ากลัวแล้วนะ โชคดีที่หลานสาวเดินออกมาดูพอดีครับ เออเออเออ
ค่ะ คนร้ายเห็นปั๊บก็เริ่ม ถอย หนี ออกแล้ว ก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ ขี่ กลับออก ไป เขาก็เดิน หนีวิ่ง เข้ามาบ้าน พอดีตอนนั้นคุณยายอยู่ที่บ้านได้ยิน เสียง มอเตอร์ไซค์ ก็ ค่ะ
ที่ผมบอกว่างงแล้วน่าสังเกตมากเลยนั่นก็คือขณะเกิดเหตุ
หมาในบ้านไม่เห่าไล่คนร้ายแล้วลูก อ่า
ไปกระดิกหางต้อนรับให้เขาเข้ามา ซึ่งเจ้าของบ้านนี่ไม่รู้จัก
ไม่รู้ คุณถามคุณยายแล้วไม่มี ชายหญิงคู่นี้ด้วย
ไม่ใช่ลูกหลานเหรนโหลนภายในบ้านนี้เลย
คู่นี้นะครับบอกเลยบอกว่าเป็นชายหญิงที่มาจากไหนไม่รู้
แต่ว่าสุนัขไม่ยอมไล่ถ้าเป็นคนแปลกหน้าเข้ามายังไง
หมาก็ต้องเห่า เจ้าของบ้านก็เลยยืนยันนะครับ ค่ะ
บอกว่าไม่มีใครรู้จักเลยหญิงชายคู่นี้หลังเกิดเหตุนี่เขาไปแจ้งความไว้แล้วครับ
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้แล้วให้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่ากลัวว่าคนร้ายเนี่ยจะย้อนลอยถอยหลังกลับมาก่อเหตุอีก
ค่ะ ทั้งคู่เนี่ยนะครับ มันสามารถเข้ามาในบ้านนี้ได้แล้วอะ
พอรู้ทางหนีที่ไล่หมดแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นผมฝากแม่ป้าย่ายายด้วยนะครับปิดบ้านให้ดี
แม้จะเป็นกลางวี่กลางวันก็จริง
แต่เราก็ต้องปิดบ้านถึงจะมีสุนัขอยู่แล้วก็จริงต้องปิดบ้าน
เพราะฉะนั้นพี่ฝนก็อยากจะฝากเตือนน้องหมาทุกตัวทุกบ้านด้วย
เตือนว่า ให้ทำหน้าที่ของตัวเองเอออย่าเสียงเข้าสู่
เขาจะรู้เรื่องไหม ไม่ฝนว่าอาจจะมีวิธีหนึ่งรู้เขาต้องรู้
ก็คือว่าเขาอาจจะมาแล้วแอบเอาอะไรให้หมาให้น้องหมากิน อืม
และให้รู้สึกคุ้นเคย อันนี้เป็นไปได้นะ เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องสอนให้น้องหมาอยากกินของแปลกหน้า อ่า ครับ
โอเคค่ะ มาดูเรื่องราวเรื่องนี้กันต่อนะคะ
พุทธอย่างเรามากมากเลยนะคะมาดูเรื่องของพระที่ไม่ใช่พระ
เอาผ้าเหลืองมาบังหน้าแล้วก็หลอกหากินกับชาวบ้านนะคะ
ตอนนี้ที่ชาวบ้านมาเจอเนี่ยกำลังถอดสบงเลยนะ
เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นชุดคารวาสเลย ไปดูค่ะว่ามันเป็นยังไง
แต่งตัวแบบพระมีบาทมีจีวร ในถุงก็มีเสื้อผ้า

เห็นเนี่ยหลักฐานมันเห็นชัดคาตาเลยนะคะ
พระปลอมค่ะถอดสบงเปลื้องจีวรแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยนะ
ก่อนที่จะหยิบกางเกงเสื้อมาสวมใส่นะคะ
จากหลวงพี่นี่กลายเป็นคารวาสเลย

ขณะที่เจอชายแต่งกายคล้ายพระภิกษุสงฆ์
กำลังถอดจีวอนเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าของคนปกติเลยอะ
ใส่กางเกงสามส่วนแล้วก็เสื้อยืดนะคะ
แล้วก็ก้มหยิบของในถุงพลาสติกนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณที่ดินส่วนบุคคลเยื้องที่ทำการไปรษณีย์อำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ

หรือว่าคนที่ขับรถไปผ่านมานี่ไม่สนใจ
แก้ผ้าล่อนจ้อนเปลี่ยนเสื้อผ้ากลางใจเมืองภูเก็ตเลย

เขาเดินอยู่บริเวณที่ตลาดเกษตรในตั้งแต่ช่วงเช้านี่ทุกวันเลยนะคะ
เดินอยู่ทุกวันแล้วก็เขาก็แจ้งตำรวจแล้วแจ้งสายตรวจ
แต่สายตรวจมาช้ามาไม่ทันสักทีนะคะ
ทำให้ชายคนดังกล่าวนี้หลบหนีไปได้
รอบนี้ก็เลยถ่ายคลิปไว้เลยเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่งให้ตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจับชายคนนี้มาดำเนินคดีต่อไป
เราก็มองว่าเขาคือเขามีบาทมีอะไรครบเลยนะ

ก็คือเอาไปหลอกชาวบ้านหลอกบินทบาทหลอกหากิน
ประมาณนั้นนะฮะตอนนี้เยอะมากเลยนะ

อุทานได้คำเดียวเลยว่าเวรกรรมลูกอีเหี่ยว
เวรกรรมมีจริงนะคะแต่ว่าก็อยากจะจะจะบอกถึงชาวพุทธทุกๆคนนะคะพระพุทธศาสนาของเรา จริง
ไม่ได้เสื่อมนะแต่คนต่างหากล่ะที่เสื่อมลง เพราะฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ยังมีอยู่นะคะ เสื่อมลง
ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ
นะครับเอาล่ะคุณครับมีอีกหนึ่งเรื่องต่อไปนี้นะครับ
อยากจะให้ดูแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจจริงนะครับว่า
ใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงอยู่ภายในบ้านนะครับ
คลาดสายตาแม้แต่เสี้ยววินาทีก็ไม่ได้นะครับ
อย่างนั้นแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นได้นะครับ

นี่ไงคุณฝนเห็นไหมโถลูกเอ้ย

โอ้โหต้อง ต้องได้เศร้ากัน แน่ๆเลย อะไรจะเกิดขึ้น น่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกอกตกใจมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ในขณะที่ผู้ใหญ่กำลังทำความสะอาดบริเวณรอบสระน้ำอยู่
จู่หนูน้อยคนหนึ่งที่เดินอยู่ตรงขอบสระ

ซึ่งหนูน้อยคนนั้นนะครับไม่สามารถที่จะว่ายน้ำขึ้นมาได้

เนี่ยคุณน้านี่อาจจะคิดว่าไม่เป็นไรเด็กมีห่วงยางแล้ว
แต่เมื่อล่วงลงไปในน้ำปั๊บห่วงยางกระเด็นไปอีกทางหนึ่ง
น้องก็ไหว้ตะเกียกตะกายแล้วจมลงไปแล้วด้วย
นับว่าโชคดีจริงเลยนะครับของหนูน้อยคนนี้นะฮะ
ที่พี่สาวได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทันเวลา
ตะโกนรีบบอกคุณอาคุณอา
แล้วมาช่วยน้องหน่อยมาช่วยน้องหน่อยน้องตกน้ำ
ก็เลยกระโดดลงไปนะครับเรื่องแบบนี้

จริงแล้วเนี่ยทางพี่ที่เขากวาดอยู่เนี่ยคือคล้อยหลังไปแป๊บเดียวเอง

ไกลเลยนะคะคล้อยหลังไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
แล้วถ้าพี่สาวไม่อยู่เนี่ย

อาจโอ้อาจแบบแบบหื
เด็กกับสระน้ำนะครับเป็นอันตรายมากหรือว่าปิดบ้านไปแล้วก็จริงบางทีแกก็อาจจะสน
แล้วก็จะบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยนะคะบางทีเราอาจจะมองว่าเฮ้ยอยู่ในสายตาอยู่ในบริเวณหางตาเรา

แต่ถ้าเด็กน้อยอีกคนนึงที่เป็นพี่สาวไม่อยู่คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้

แบบนี้เรายิ่งต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่า อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา

ความเป็นธรรมที่นำภาพมาให้เราได้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็ระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ เอาละผ่อนคลายนิดนึงเมื่อกี้ดูตกใจนะ
ผ่อนคลายนิดนึงนะคะพาไปดูความน่ารักของหนุ่มสาวคู่นึงนะคะ
เมื่อแฟนสาวติดโควิดแฟนนุ่มจึงมาเยี่ยม

แต่เขาจะมีวิธีการสื่อสารแล้วก็เจอกันยังไง

ค่ะ

แหมน่ารักเท่อะ ชอบ
บอกว่านี่ผู้ชายเป็นครูสอนเต้นด้วยนะ

หนุ่มสาวคู่นี้นะคือแฟนสาวเขานี่ติดโควิด สิบเก้า
ก็เลยต้องมากักตัวแล้วก็ห่างกันหลายวันไง
ทำให้แฟนนุ่มคิดถึง
อยากเจอตัวแบบเป็นไม่แค่ไม่อยากแค่โทรศัพท์อะ

แต่เวลาคุยกันมันก็ใกล้กันไม่ได้เนอ
ก็เลยสื่อสารกันแบบห่างอย่างห่วงนะคะ
คนนึงแดนในห้องต่างคนต่างมุมมองนะคะ
อะทางด้านแฟนสาวนี่เห็นแฟนหนุ่มชัดแจ๋วเลย
แต่ด้านแฟนนุ่มเนี่ยเห็นแค่เงาลางนะ

แต่ลีลาก็ไม่เบาเลยนะคะจะบอกให้
ได้เห็นแค่นี้ก็แบบโอ้โหชื่นใจสำหรับคู่รักแล้วอะเนาะ
ถือว่าเป็นภาพน่ารักในยุคโควิดแบบนี้นะคะ
ต้องขอขอบคุณคลิปจากผู้ใช้งานติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะคะ
อยากมีแฟนน่ารักแบบนี้บ้างอะ

เห็นเป็นเงาลางๆแต่แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
เหมือนที่เขาบอกว่าแค่เห็นชายคาผู้หญิงก็

ประมาณนี้ เหมือนเพลงสมัยก่อนนะที่เราร้องเพลงกันนะ

เห็นเสื้อสีแดงสีเขียวอย่างนี้

ใจแล้ว นี่เห็นกันห่วงกันอยู่ห่างๆนะครับ
แล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะหายไวนะ

ไปดูคุณแม่มือใหม่คนนี้
หลังจากที่เขาคลอดเสร็จแล้วเนี่ย

จับเธอมาย่างไฟ

พูดว่าย่างไฟก็ไม่ผิดแล้วล่ะถ้าอย่างนี้

ใช่ย่างสักขนาดนี้เอาแจ่วมาจิ้มเลยเถอะ
มีทั้งสมุนไพรใบย่าต่าง
นะครับมาลองย่างกันหอมกลุ่นเลยอะ กินแล้วมีประโยชน์มากเลยเนี่ยเชื่อไหม
เหลือพริกกระเทียมนะ คุณเอ้ยอยู่ไม่ไหวอะ
คือเธอคนนี้นะฮะเพิ่งคลอดลูกซึ่งคลอดแบบธรรมชาติ
แล้วคนที่บ้านเนี่ยก็เลยเอามาย่างแบบนี้
หลังคลอดซึ่งเป็นวิธีการแบบโบราณนะครับ
ซึ่งคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้กันแบบนี้เชื่อว่าการอยู่ไฟหลังคลอดเนี่ย
ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วทำให้กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นบริเวณหลังและขาเนี่ย
เกิดจากการกดทับในคันได้คลายตัวนะครับช่วยลดอาการปวดปวดปวดเมื่อยตามตัว
แต่อันนี้มันเยอะไปไหม มันเยอะไปไง มันเยอะไปไง
พร้อมกับให้ปากมดลูกเนี่ยเข้าอู่ได้เร็วขึ้นเมื่อก่อนเขาก็จะมีชุดเขาเรียกชุดเนี่ย
นะจะเป็นชุดแล้วก็อยู่ไฟอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะฮะคุณครับบอกเลยบอกว่า ไม่ไม่ไม่ปานกับย่าง
นึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงหนังจีนที่เขากำลังย่างไก่อะ
แล้วไฟมันลุกโชนเลยอะ แต่ผมนึกถึงโขนเรื่องนางเบญกายที่หนุมานย่างอย่างนี้
นางยักษ์ที่แปลงมาไม่ไหวโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้วฉันไปดีกว่า
แต่อย่างนี้ไม่ไม่ดีนะ
ขออนุญาตคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเซฟเก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูว่านี่คือการอยู่ไฟของพ่อแม่ที่ทรมานมาก

วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบฝนได้ใหม่กับคุณเอนะคะ
ในคู่กัดสะบัดข่าววันอาทิตย์หน้านะคะ
และรายการต่อไปนะครับอย่าลืมดูนะครับ
เจอกับพี่ป้องนวัดแล้วก็น้องจ๊ะนงพนีนะครับ
ในรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะปิดท้ายด้วยภาพน่ารักน่ารักนะคะ
ของน้องแมวค่ะใช้มือหยิบอาหารทานเองนะคะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป